หญิงสาวคนหนึ่งเธอเป็น แม่วัยใสนะค่ะอายุเพิ่งสิบหกปีอืม
มีลูกชายนะฮะเป็นทารกวัยเพิ่งเดือนเศษนะครับ
ล่าสุดเนี่ยอุ้มลูกมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัย
ทางหลวงบุรีรำ นี่นะฮะกู้ภัยเขาก็พาไปหา ค่ะ
ก็คือนางสาวเพชรรัตน์ภูมาศนะฮะท่านนายอำเภอนะฮะคือตัวของหญิงสาวคนนี้เนี่ยน้องเล่าให้ฟังนะฮะ
บอกว่าน้องเนี่ยอยู่กินกับในเจมส์เจมส์อายุยี่สิบปีนะครับ ได้ปีกว่านะครับ
ตอนอยู่กินด้วยกันก็ท้องนะครับจนคลอดลูกออกมานะครับ
เธอเนี่ยถูกในเจมส์เนี่ยตอนแรกอยู่ด้วยกันก็ดี
ตอนเธอเริ่มท้องได้เจ็ดแปดเดือนนี่ขวามือคือในเจมส์นะฮะ
ก็ถูกในเจมส์เนี่ยดุด่าทำร้ายเพราะว่าในเจมส์เนี่ยไปติดยาบ้า เสพยาบ้าจนหลอนทุบตีนะ นี่ไง
เธอก็ทนมาตลอดจนลูกคลอดเนี่ยจนตอนนี้ลูกเดือนเศษเพราะ
อยากให้ลูกกำพร้าพ่อแต่ล่าสุดไม่ไหวในเจมส์เนี่ยถึงขั้นเอามีดมาขู่จะฆ่าทั้งเธอและลูก
เธอก็กลัวฮะก็หอบลูกหนีออกมาจากบ้านตั้งใจว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้คน
จะขึ้นรถบขศกลับบ้านไปหาแม่ที่กาลสินบ้านเธออยู่กาลสิน
นี่มาอยู่กับในเจมส์ที่บุรีรำนะฮะสุดท้ายไม่มีเงินติดตัวสักบาท
มีคนเขาเห็นเขาก็ไปแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็พามาหาท่านนายอำเภอ
นายอำเภอนางรองนะฮะคุณเพชรรัตน์นะฮะท่านอำเภอก็โทรไปหาแม่ของเอที่กาลสิน
สมมุติชื่อน้องเอก็แล้วกันนะอายุสิบหกเนี่ยเพื่อจะเช็คว่าเออมันจริงไม่จริงอย่างไรนะครับ
สุดท้ายก็ตัดสินใจนะฮะช่วยเหลือพาเด็กแล้วก็ทารกเนี่ยนะฮะ
ให้กลับบ้านที่กรสินนะครับให้กู้ภัยไปส่งท่านนายอำเภอก็ออกเงินให้หมด
แล้วก็ให้เงินเอาไว้ใช้ติดตัวอีกจำนวนนึงนะครับในการดูแลลูกแล้วก็เดินทาง
ดูสินี่เดือนเศษนะฮะหนูน้อย
ญาติของ เอนะฮะหญิงสาววัยสิบหกเนี่ยนะฮะก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าเจมส์สามีของเอเนี่ย เสพยาบ้าจนหลอนแล้วชอบดุด่าทำร้ายเอบ่อยนะฮะ
ตัวเธอเองก็ เป็นญาติกับเจมส์นะฮะแต่เธอก็ไม่เห็นด้วยที่เจมส์เนี่ยทำร้ายเอ
ขนาดตอนไปคลอดลูกเนี่ยเอไม่มีเงินติดตัวสักบาทเจม
ไม่เคยดูแล ยังดีที่โรงพยาบาลเขาให้ใช้สิทธิ์สามสิบบาทได้นะครับ
เมื่อวานนี้กู้ภัยก็พาน้องเอไปส่งบ้านที่กรสินแล้วนะ
ครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเพื่อจะไปดูว่าเออเป็นยังไงกัน
บ้างแม่ลูกนะครับนี่เอก็ยืนยันกับเรานะฮะว่าจากนี้ไปไม่ขอ
กลับไปอยู่กับเจมส์อีกนะครับ ส่วนแม่ของเอนะฮะบอกว่าเมื่อปีหก
ปีที่แล้วเนี่ยเธอพาลูกสาวไปทำงานที่ปฐุมธานีนะแล้วตอนนั้นสามีใหม่ของเธอก็ซื้อมือถือให้ลูกสาว
ที่เป็นลูกเลี้ยง มันก็ทำให้ลูกสาวเนี่ยเริ่มติดต่อกับผู้คนแล้วก็รู้จักกับเจมส์ทางโซเชียล
คุยกับเจมส์ได้สองวันเจมส์มาหาที่ที่ทำงาน บอกรักลูกสาวของแม่จะให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอ
ผ่านไปสองเดือนไม่มาสู่ขอสักที จนงานที่ปทุมธานีหมดแม่ก็ต้องย้ายกลับมาอยู่ที่กาฬสินธุ์นะฮะ
ผ่านไปสามเดือนแม่ต้องไปทำงานที่อื่นนะครับ ไปทำงานได้สัปดาห์เดียวอยู่ดีๆเจมาพาลูกแม่หายไป
ติดต่อไม่ได้เลยเพิ่งมารู้เรื่องก็คือนี่แหละนายอำเภอนางรองที่บุรีรำเนี่ยโทรมาหา

พอเรื่องราวเป็นอย่างนี้เนี่ยเอาละช่วยเหลือแม่กับเด็กก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าในเจมเองก็ต้องถูกดำเนินการนะใช่ ไหมจริงไม่จริงอย่างไรก็ต้องสอบกันให้สิ้นสงสัยนะฮะคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านของเจมส์นะครับ ได้เจอกับย่าของเจมส์ย่าบอกไม่จริงนะฮะหลานชายรักเมียมากรักลูกมากทำงาน ค่ะ
หาเงินให้เมียตลอด ยอมรับว่าหลานเสพยาแต่ นานๆเสพทีไม่เคยหลอน อุ้ย นานๆเสพทีก็ไม่ได้นะคุณย่าคุณน้าคุณย่านะ อ้าว อืมค่ะ เออ เหรอ คะ มันเออ
อย่างเดียวชอบติดต่อให้คนอื่นมารับอยู่เรื่อยนี่ล่าสุดไม่รู้ยังไงอยู่ดีดี
จน น้องเขาท้องคลอดลูกออกมาแล้วก็บ่นอยากกลับบ้านกรสินตลอด
ยืนยันว่าน้องชายเนี่ยไม่เคยทำร้ายภรรยาเลย
ไปรีบ คนทางนี้ก็ไม่มีใครรู้จากคน
เขากล่าวอ้างมาว่าเจมส์ทำร้ายเขาไง ค่ะแต่

ไม่ค่ะ

คือว่าเขาอยากกลับบ้านเขาก็อ้างไปเรื่อย
แต่จะจริงหรือไม่จริงอย่างไรจะยินยอมหรือไม่ยินยอมเนี่ย
ทางฝั่งน้องผู้หญิงเนี่ยเขาอายุสิบหก

ต่อให้เด็กยอมก็พาเขาไปไม่ได้นะฮะ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็มาเอาตัวเจมส์ไปแล้วนะครับ

เนื่องจากพบว่ามีการเสพยาเสพติดนะครับ
ส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ว่ากันไปตามหลักฐานแล้วก็การดำเนินคดีต่อไป